นี่ดิฉันก็มีเมนูเอาใจเด็กเส้นมาแนะนำคุณผู้ชม
ร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าขายมานานกว่าเจ็ดสิบปี

แล้วก็กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่คนขอนแก่นไม่มีใครไม่รู้จัก

ไปที่บะหมี่กวงตังค่ะ
อยู่ที่ถนนพิมพสุดตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
ผู้ที่ชื่นชอบการกินเส้นบะหมี่ที่ขอนแก่น
ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเสียงของร้านนี้ค่ะ
เขาการันตีความอร่อยมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี

มีทั้งขาประจำขาจร
ใครก็อยากจะมาแวะเวียนพิสูจน์ความอร่อยนะคะ
โดยเมนูยอดฮิตของร้านนี้หนีไม่พ้นบะหมี่แน่นอน
หมี่เหลืองค่ะก็จะมีทั้งบะหมี่น้ำบะหมี่แห้งราดหน้าบะหมี่กรอบ
ทั้งหมูและเนื้อก็มีให้เลือกด้วยนะคะ

บางร้านเขาทอดทิ้งเอาไว้แต่ร้านนี้ทอดให้เห็นกันเลยสดเลย
ก็จะทานแล้วกรอบกรุบ
ราคาขายก็ถูกอกถูกใจมากเลย สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นคุณ
แล้วก็เมนูนี่นะยังมีให้เลือกอีกมากมาย
เรียกว่าถูกอกถูกใจคนชอบเส้นบะหมี่อย่างแน่นอนนะคะ
เคล็ดลับความอร่อยนั่นก็คือการพิถีพิถันเลือกวัตถุดิบ
ใช้ทั้งแป้งทั้งไข่ที่มีอัตราส่วนที่พอดีกันลงตัว
ทำออกมาแบบนี้แล้วก็มีวางจำหน่ายวางขายให้กับคุณผู้ชม

แต่นอกจากบะหมี่แล้วนะคะก็ยังมีหมูกรอบหมูแดง
ทางร้านก็ทำขึ้นมาเองทั้งหมดเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านด้วย
เสิร์ฟให้กับลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ชื่นชอบบะหมี่เหลือง
ทำสดแบบนี้อยากจะทานไปพิสูจน์ความอร่อยของตำนานร้านนี้ได้

บะหมี่นี่มันต้องทานคู่กับหมูแดงบ้างหมู กรอบบ้างหรือไม่ก็เป็นเกี๊ยวก็ได้ หมู กรอบ
น้ำหรือ ทานกับคุณชนะได้ไหม?
ทานกับผมเนี่ยลำบากอย่างหนึ่งก็คือทานไม่ทันผมหรอกบอกให้
ใครทานทันคุณชนะมาทานได้
บะหมี่กวงตังแต่ถ้าเจอคุณชนะให้ทวงตังค์